จังหวัดชลบุรีนะครับร้านขายของทุกอย่างยี่สิบบาทเขาก็มีคนอยู่ในร้านเป็นเจ้าของร้านจู่ๆมีกระบะคันหนึ่งขับรถผ่านไปแต่ไปสาดกระสุนใส่ร้านเขามันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
อุ้ย สิบกว่านัดเลยเหรอ อะไรจะขนาดนั้น สิบเอ็ดนัดทีมงานเราได้
นับแล้วก็ทำกราฟิกให้ดูว่าเขายิงสิบเอ็ดนัดนะ มันแค้นอะไรกันขนาดนั้น
นี่มาอย่างไวแล้วก็ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ยคือทำไปทำไมอะฮะ
นี่คือกล้องวงจรปิดของร้านนะฮะที่เขาขายของยี่สิบบาทเนี่ยฮะ
อยู่ถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่หมู่แปดที่สัตหีบชนบุรี
รถกระบะคันนี้มาด้วยความเร็วเลยไม่ได้เบรกนะไม่ได้ชะลอด้วย
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นแบบรัวยิงไปสิบเอ็ดนัดก่อนจะซิ่งไปทางพัทยา
เจ้าของร้านคือคุณสุชาวีอายุห้าสิบสามปีบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่
ที่ผ่านมาเมื่อเช้านี่แหละหลับอยู่เลยหลับลึกด้วย
แต่เสียงปืนที่มันดังมันทำให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมันรัวยิงขนาดนั้นอะ
ภาวะตื่นตกใจแล้วไปเปิดกล้องดูก็เจอภาพอย่างที่เห็นกระบะมา
กระบะสี่ประตูสีดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบทะเบียนนะฮะ
แต่สังเกตเห็นว่ากระจกข้างเนี่ยมีไฟสีฟ้าติดอยู่นะฮะ
ขับผ่านหน้าร้านแล้วคนขับเนี่ยเปิดกระจกแล้วก็กระหน่ำยิง
แต่เหมือนเป็นการยิงขึ้นฟ้านะฮะ
เพราะว่าวิถีกระสุนเนี่ยที่ร้านไม่ได้มีอะไรเสียหายเป็นการยิงขึ้นฟ้า
ทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เธอก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมายิงไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะครับ
ษณะไหนคะ ก็ได้ยินเสียงปังปังปังอะแหละได้ยินเสียง ปืนหลายนัด หลายนัดค่ะ พี่ก็เลยมาเปิดกล้องดูเนาะ ใช่ค่ะ ก็เห็นเป็นว่าเหมือนว่ากระบะขับ

กระจกป่ะคะ เปิดกระจกค่ะ เพราะว่าเห็นเห็นประกายไฟจากจากปืนเนาะฝั่งฝั่งนู้นฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับ
คือตอนนี้เราเห็นภาพจากร้านนี้

แต่เรายังไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของคนทำเนี่ย
เขาต้องการเอาปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขวัญ

หรือมันแค่เป็นความคึกขนองที่

เพราะเขายิงขึ้นฟ้า ก็เลยยังไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขาต้องการจะ อ่า

ต้องการส่งสัญญาณไปหา

ปลอกกระสุนตกอยู่คาดว่าน่าจะมาจาก

ก็เลยต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวว่าจะเร่งติดตาม
ตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย